เมาอารวาสทำร้ายคนในครอบครัวทำร้ายจนน้องชายเขาบาดเจ็บ
ครอบครัวก็เลยแจ้งกู้ภัยมาช่วยประถมพยาบาล
ผู้ชายคนนี้ย้อนกลับมาเห็นกู้ภัยกำลังประถมพยาบาล
ก็เตะน้องอีกทีแล้วก็ขโมยกระเป๋าเครื่องมือแพทย์ของกู้ภัย
แล้วขับรถหนีไปช่วงเคอร์ฟิลล์ด้วย
สุดท้ายต้องประสานตำรวจหน่วยอรินทราชมาช่วยกันสกัดจับครับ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

ดูเหตุการณ์ผ่าน เฟซบุ๊ก ไปด้วย นะฮะจนทางด้านของสิบตำรวจเอกสมศักดิ์นาดีผู้บังคับหมู่หน่วยอรินทราชสองหกเห็นไลฟ์อยู่รู้ว่ามีการขับรถไล่ล่าคนร้ายมาใกล้ๆจุดที่เขาอยู่ก็เลยตัดสินใจขับกระบะของตัวเองไปจอดขวางถนนซึ่งถือว่าเป็นการนอกเวลางานเขาแล้วนะแต่ มันใกล้บ้านเขาเขาเลยออกค่ะ ไปช่วยสุดท้ายก็ขวางแล้วก็สกัดจับหนุ่มคนนี้เอาไว้ได้ แล้วก็ประสานงานตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ใน อืม
ที่สนบางเขนมารับตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะทั้งเรื่องของข้อหาเมาแล้วขับทั้งเรื่องของเคอร์ฟิวต่างๆแล้วก็เดี๋ยวไปส่งตรวจเรื่องของสารเสพติด แล้วก็โอเมาแล้วขับโอ้เยอะมากมายแล้ว ไม่รู้ว่าคนในครอบครัวจะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายหรือเปล่า ก็ต้องรอดูอาการน้องชายและคนในครอบครัวต่อด้วยเหมือนกัน อืม ค่ะ อืมเป็นเหตุวุ่นวายเลยนะคะรถติดยาวเลยนะคะเมื่อ คืนที่ลาดปลาเค้านะคะ อืม